ไปดูเนี่ยแม่ยายไม่ไหว

คราวนี้นี่ต้องบอกเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจนี้

พบรบือนะแล้วก็ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
ก็นำกำลังค่ะไปจับกลุ่มตัวนายคนนี้
นายสมรโพน้ำเที่ยงอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
กำลังนอนชิวสบายอยู่ในเปรย์เลย
ซึ่งบ้านบ้านของนายสมรอยู่ในพื้นที่ตำบลบ่อใหญ่ที่บรบือนะคะ

ค้นในห้องนอนนี่ตอนเปิดเข้าไปดูเจออะไรบ้าง
เจอทั้งมีดอีโต้เจอปืนอัดลมก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
นายสมรเนี่ยนะเขายอมรับบอกว่าผมเสพยา

ก็แม่ยายทำให้ลูกของแม่ยายนั่นน่ะร้องไห้
แล้วตัวสมรเป็นลูกเขย แล้วแล้วยังไงนะ อ่า
หรือลูกเขยจะโมโหแทนอย่างนี้เหรอ

ตัวแม่ยายคือนางสุบินเล่าให้ฟังบอกว่า
สมรเนี่ยเป็นลูกเขยเป็นช่างไฟฝีมือดีนะ
แต่ช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยสมรไปติดยา

นิสัยก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
โมโหร้ายแล้วก็มีทำร้ายตัวเองหลายครั้งด้วย

ลูกสาวฉันก็คือเมียสมรนั่นแหละ
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยนะฉันไม่เคยเห็นหรอกว่า
ว่าไอ้ลูกเขยเนี่ยมันจะมาเสพยาที่บ้าน

กลับมาบ้านทีไม่หลับไม่นอนมา
ถึงกับโวยวายหงุดหงิดมาโมโหใส่ไม่พอใจ
อยู่ใกล้ก็โมโหเหวี่ยงใส่หมด
ล่าสุดเมื่อกี้เห็นท่าแม่ยายที่ทำท่าแบบว่า

ไอ้ท่านั้นน่ะคือแม่ยายเขาสาธิตให้ดูว่าลูกเขยฉันน่ะ
มาบีบคอถืออิโต้มาขู่อีก
บอกว่าเดี๋ยวจะฆ่ายกครัวฆ่าให้ตายนี่

มันก็ว่าที่เขียวแขนข้อไว้มันก็บอก เมาวะ เมื่อนั้นมันบ่ได้นอน มันมายามมึงเว้นอะ แล้วบัดนี้ยามนั้นนั่นยามมื้อแลงเข้ามามันก็
นี่ไงพอคุมตัวสมรลูกเขยคนนี้ได้แล้ว

ทีนี้ก็ส่งตัวให้พนักงานสอบที่สพบรบือ